มาดูข่าวนี้กันนะคะเป็นข่าวที่น่าสะเทือนใจสำหรับใครหลายคนเลย
เขาบอกว่ายามรักน้ำต้มผักก็ว่าหวานครับแต่พอยามพิการค่ะ
มีผู้หญิงคนหนึ่งถูกสามีเนี่ยขับรถเอามาปล่อยทิ้งไว้ริมถนนเหมือนหมาเหมือนแมวเลยนะคะ
จนเจ้าหน้าที่เนี่ยเขาได้รับแจ้งมาแล้วก็ต้องไปช่วยเหลือค่ะ
เรื่องนี้เกิดขึ้นช่วงเย็นที่ผ่านมาเมื่อวานนี้เองค่ะ
ตำรวจโรงพักดอนเมืองได้รับแจ้งมาว่ามีผู้ชายขับรถเก่งมัสด้า
สิบเก้า เขตดอนเมือง ก็ให้ตำรวจสายตรวจไปช่วยกันดูหน่อย ตำรวจมาถึงก็เจอผู้หญิงคนนี้จริงๆนะคะ
ก็ต้องอุ้มกันขึ้นรถมาสอบสวนที่โรงพัก ทราบชื่อก็คือนางสาวปริศนาอายุ สามสิบแปด ปีค่ะ
นางสาวปริศนาเนี่ยเพิ่งจะป่วยเป็นอมพลึกครึ่งตัวเดินไม่ได้เมื่อประมาณหนึ่งปีที่ผ่านมา
พอถามว่ามาอยู่ตรงนี้ได้ยังไงใครเอามาปล่อยไว้เธอก็บอกว่า
คนที่นำเธอมาทิ้งไว้ก็คือนายวิชัยสามีของเธอเอง หลังจากนั้นประมาณหนึ่งทุ่มตรงนะคะ
นางปวีนาหงษกุลประธานมูลนิธิปวีนาเดินทางมาที่โรงพักดอนเมืองเพื่อประสานการช่วยเหลือ
เตรียมที่จะนำตัวนางสาวปริศนาไปพักชั่วคราวที่มูลนิธิก่อน
ก่อนที่จะส่งให้สถานสงเคราะห์คนพิการดูแลต่อไป

ไปเจอนายวิชัยสามีของนางสาวปริศนา

จอดรถซื้อของที่ร้านสะดวกซื้ออยู่

ตำรวจก็เลยรวบตัวมาไหนมาคุยกันหน่อยมาคุยกันที่โรงพักหน่อยสิ
มาถึงโรงพักตำรวจก็ถามว่าทำไมเอาเมียไปทิ้ง
นายวิชัยบอกว่าไม่ได้ทิ้งนะเมียพิการของเขาเนี่ย
กระโดดลงจากรถเองเขาจอดรถลงไปเดินซื้อลงไปซื้อข้าวผัด
พอกลับมาก็ไม่เห็นเมียแล้ว ก็เลยขับรถตระเวนออกตามหาแต่ไม่เจอ
เพิ่งมารู้นี่แหละว่าเมียถูกพามาโรงพักตอนเจอกับตำรวจสายตรวจ
อ่าคำพูดก็บอกเองว่าเมียพิการ แล้วเมียพิการจะกระโดดลงจากรถอย่างไร
พอกระโดดลงไปแล้วก็ไม่รู้หายไปไหนด้วยหาไม่เจอ
เออทำไมถึงไม่เห็นล่ะก็น่าจะเห็นนะ คือตำรวจเองฟังตำรวจก็ไม่ไม่
ไม่เชื่อนะแต่ก็ไม่ได้ดำเนินคดีอะไรกับนายวิชัย
เพราะว่ามันเป็นเรื่องภายในครอบครัวค่ะที่สำคัญนางสาวปริศนา
ภรรยาที่ถูกทิ้งเนี่ยก็ยังขอร้องไม่ให้ตำรวจดำเนินคดีด้วย
ตำรวจก็เลยทำได้แค่ว่ากล่าวตักเตือนแล้วก็สอนว่าอย่าเอาเมียไปทิ้งอีก
นี่คนทิ้งไม่ได้ครับแต่ว่านางปวีนาเองบอกว่ายังไม่ไว้ใจ
เพราะว่ามีคนรู้จักนายวิชัยมาเล่าให้ฟังว่า
นายวิชัยคนนี้ชอบดื่มเหล้าเมาไม่ทำการทำงานอะไร
แล้วก็ชอบหลอกขอเงินเมียไปใช้จ่ายด้วย มูลนิธิปวีนาก็เลยให้นางสาวปริศนา
พักที่มูลนิธิก่อนเพื่อจะประสานกระทรวงพัฒนาสังคม
มาดูแลครอบครัวนี้ต่อไป เนี่ยคุณผู้ชมดูสภาพเนี่ยฮะ
ถ้าผู้หญิงคนนี้กระโดดลงจากรถต้องมีแผลถลอกตามร่างกายถูกไหม
อืมและสภาพเขาเนี่ยต้องมีคนอุ้มคือเขาเคลื่อนไหวตัวเองไม่ได้อะ
คือต่อให้กระโดดจริงเขาเขาจะไปไหนได้คะ ก็ต้องอยู่ตรง
คุณบอกว่ากลับมาที่รถแล้วหาภรรยาไม่เจอ ไม่น่าใช่ไม่น่าใช่นะครับ